ได้เลยคุณแม่ตรุษจีนน่ารัก
นี่ฉันก็แต่งชุดจีนมาทุกวันเลยนะ
นี่พอดีเขาจัดเสื้อผ้ามาให้เป็นดูฝรั่งนิดหน่อย

เพราะไม่ให้ใช้โทรศัพท์

เรามาดูความน่ารักเราประมวลภาพนะฮะ
เป็นลูกของดารา
ซึ่งใส่ชุดจีนกันในวันตุดจีนน่ารัก
น่ารักแปลงโฉมเป็นอมวยอตีกันน่ะน่ารักทีเดียวจะน่าเอ็นดู

แบบว่าคุณตาคุณยายอะไรอย่างนี้

อ่างเปล่าไลท์เนี่ย

ดอกไม้สีทองนะ

แต่คุณโอหน้าแป้นมากเลยนะ

เต้นยิ่งเต้นยิ่งทำไมยิ่งแป้นก็ไม่รู้

เฮ้งดีคุณโอ นี่เป็นเท่าแก่เนีย

ลูกของแม่เป้ยกับพ่อป๊อปนั่นก็คือน้องโปรด
นี่โอ้โหน่ารักเลย

เวลานางนิ่งนะนางนิ่งไม่ขยับขยื่นเลย

มีแต่คนถามคุณม้าไปทำทำไมต้องใส่แว่นบางคนก็ถามว่าไปทำ

ไอ้ป้า เอออ้าว

ลูกของแม่โอปอลกับพ่อโอ๊คก็คือ

อันนี้ก็น่ารักเห็นไหมล่ะ ดูสิเห็นไหม

ผู้หญิงจะดูแบบแจ่นแจ้นะ

นะก็แต่งเป็นชุดเนอะน่ารักดี
เลยตกลงพ่อ สีสันคุณแม่คะ เราเข้าไปอีกหนึ่งคู่ได้ไหมคุณแม่คะ
อีกคู่หนึ่งเป็นอะไรอะ
หน้าตาของไอ้บุ๊กลินนะมันเริ่มหล่อขึ้น
คือตอนเด็กกว่านี้นั้นดูมันแบบยังตลกอยู่นะ
แต่ตอนนี้มันดูหน้าแบบ หล่อแล้วเขามีคาแรคเตอร์ตั้งแต่เด็ก
ดูแบบเป็นเด็กมีคาแรคเตอร์
เอาใครอีกมานี่เอาลูกเธอดีกว่า

มายูมายูลูก

เนี่ยรูปนี้ยืนคนเดียวเลยแล้วมายืนหนึ่ง

น่ารักออกหน้าตากลม

ให้ป่ะให้ไปเท่าไหร่ ให้อังเปา
ก็อุตส่าห์ลงรูปบอกว่าขออังเปล่าให้หน่อย
หนุ่มต้องขอให้ลูกสิขอคนอื่นให้ลูก
เองก็ต้องเอาลูกมาไหว้
ต้องให้พ่อหนูยังให้หนูเลยไป

พุงใหญ่พุงใหญ่
เจอใครปั๊บก็ให้ลูกไปเอาส้มไหว้เขา

ใช่รับรองนะแกได้อังเปล่าแบบโลกแตก

นะครับนั่นก็เป็นรูปของเด็กนะฮะในวันตรุษจีน ชอบชอบ